ก่อนจะไปเรื่องอื่นเรื่องนี้สำคัญมากเลยนะคะ
เพราะว่าหลายคนอยากจะรู้อยากจะติดตามกันนั่นเองนะคะ
เพราะว่าวันพรุ่งนี้วันดีนั่นเอง
หลายคนเกาะรอหน้าจอไทยรัฐทีวีกันเลยกับวันเสี่ยงโชคนั่นเองนะจ๊
เพราะฉะนั้นค่ะสมกับการรอคอย
เราก็เลยขอนำเลขเด็ดเลขโดนมา
ให้มันเข้ากับเทศกาลกันหน่อยช่วงนี้นะคะเหล่าคนบันเทิงก็เอามาฝากกันด้วยนะคะ
สำหรับใครที่เก่งเลขนู่นเลขนี่กันไว้อันนี้บอกเลยฟังหูไว้หู
ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ
ปีนี้ก็ครบรอบการจักรไป ยี่สิบเจ็ด ปีนะคะ
ในวันที่สิบสามมิถุนายนที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ซึ่งที่วัดทัพกระดานนะคะบรรดาแฟนเพลงของแม่พึ่ง
แห่กันไปเช็คอินแล้วก็ไปร่วมทำบุญกันมากมาย

หนึ่งในนั้นก็มีคนนี้แหละคุณพรสวรรค์จันเพลนะคะ
ฉายานักร้องมหัศจรรย์เห็นว่างวดที่แล้วนะ
รับไปเหนาะจากนักร้องลูกทุ่งคนดังคนนี้
รับไปกว่าสามแสนบาทเลยทีเดียว

เห็นว่าจะกลับมาเสี่ยงโชคอีกรอบเสี่ยงไปเสี่ยงมาได้เลขห้า
ส่วนทางด้านเพชรพักควัฒน์ค่ะลูกชายคนเดียวของแม่พึ่งนะคะ
ก็เขย่าไปได้เลขแปดหนึ่งสามตรงกับวันครบรอบการจากไปของแม่พึ่งพุ่มพวงพอดีนะคะ
อย่างที่บอกไปแม่พึ่งเสียไปเมื่อสิบสามมิถุนายนสองพันห้าร้อยสามสิบห้านู่นนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งคนนะคะที่เก่งเป็นประจำบางงวดหลังจากหวยออกแล้ว
ก็มีอาการเกร็งด้วยเหมือนกันนะคะ
เจ้าเก่าเจ้าเดิมพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยค่ะโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก
บอกเลยว่าคิดหน่อยก่อนจะมาด่าว่าผมบอกหวยไม่ถูกก็ด่า
งวดนี้เอาไปเลยค่ะเป็นตัวเลขตามที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอนะคะ
ก็ส่องกันเอาเองแล้วกันหลายเลขดิฉันขี้เกียจอ่านนะคะ
พร้อมย้ำด้วยว่าถูกไม่ถูกก็โปรดใช้วิจารณญาณนะจ๊ะ

เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาเช็คกันหน้าจอไทยรัฐทีวีแล้วกันนะคะ
ว่าใครดวงปังดวงเฮงกันบ้างนะคะ

อาจจะมีกลิ่นดราม่าเบานะ

ลูกชายแม่พึ่งเขาบอกเอาไว้ว่า
ถ้าเกิดว่ามีใครจะไปจัดงงจัดงาน
ใช้รูปแม่พึ่งต่างนานาเนี่ยกรุณาครั้งหน้านะมาขออนุญาต
ครอบครัวเขาก่อนมาขออนุญาตโดยตรงที่พี่เพชรก็ได้เพราะว่าเขาเป็นทายาทนะบางคนเนี่ยอาจจะเอาเรื่องนี้ไปแอบอ้างในการใช้แบบหลอกลวงประชาชนคนอื่นก็ได้นะคะ

ส่งรูปไปขออันนิดนึงแล้วกันนะคะ